คุณผู้ชมคะที่ซอยเพชรบุรีห้าใกล้
ใกล้กับแยกราชเทวีกลางเมืองเลยนะ

น้อยใจครอบครัวเพราะว่าครอบครัวบ่นเรื่องของน้องไม่ยอมไปโรงเรียน
น้องเขาขู่ค่ะบอกว่าจะกระโดดตึกสี่ชั้นลงมาเพื่อฆ่าตัวตาย
สุดท้ายทางครอบครัวทางครูก็พยายามคุยเจรจาอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ
น้องก็ใจอ่อนยอมลงมาเข้าห้องอย่างปลอดภัย
ผู้ปกครองพร้อมครูประจำชั้นของเยาวชนชายอายุ สิบสี่ ปี

ให้เยาวชนที่ยืนอยู่บริเวณระเบียงชั้นสี่ของบ้าน
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นภายในซอยเพชรบุรีห้า

หลังเยาวชนรายนี้ทะเลาะกับผู้ปกครอง
เพราะว่าผู้ปกครองดุเรื่องไม่ยอมไปโรงเรียน

คนก็แตกตื่นซอยนั้นคนเยอะด้วยนะคะ
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจนครบาลพญาไทย
ประสานไปยังหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร
นำเบาะลมไปกางเอาไว้อย่างที่เห็นค่ะ
ด้านล่างของอาคารเพื่อป้องกันอันตราย
แล้วก็ช่วยประสานญาติประสานครูประจำชั้น
ให้ช่วยกันคุยช่วยกันเจรจา
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง

กลับเข้าไปในห้องพักอย่างปลอดภัย

ผู้ปกครองเยาวชนรายนี้นะคะ
ปรับความเข้าใจกับลูกหลาน
แล้วก็ให้ครูประจำชั้นสอบถามถึงปัญหาด้วย

จะได้ช่วยกันหาทางแก้ไข

เพื่อป้องกันไม่ให้ก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ